ถามแบบนี้เลยค่ะคือทบเขาต้องทำของเขาแล้ว

สภากรรมธิการทหาร
เอาอันใกล้ก่อนค่ะอันใกล้ก่อนเอาเอาที่ปรึกษาก่อนค่ะ

คืออย่างนี้นะตอนนี้สภารู้แล้ว

จะนำเรื่องนี้เข้าสู่การพิจารณาสัปดาห์หน้านะครับ

และขอเรียนพี่น้องประชาชนไว้นะครับว่า

ให้ร้องเรียนมาที่คณะกรรมธิการการทหารได้

เรายินดีที่จะรับเรื่องนี้พินา

ในส่วนของทหารเองเนี่ย

ได้ป่ะคะ ได้ครับได้

ส่งมาเป็นเอกสารอะไรอย่างนี้ก็ได้ เพราะว่า ส่งมาเป็นเอกสารได้ครับ

อยู่ในข่ายที่น่าจะเข้ารักษณะ

หลายคนก็พร้อมพูดแต่แน่นอนมันมีความเสี่ยงต่อ

ขอดูตัวเลขชัดอีกทีนะอันนี้ทราบจากข่าว
ค่ะ ทีนี้ค่ะมาถึงในส่วนของสสศิรสิทธิ์ค่ะ
เอาเฉพาะในส่วนคือโครงการที่ท่านว่าเนี่ยนะคะ
คิดว่าจะจัดการยังไงได้ครับ
เพราะมันก็ทำโดยหน่วยงานตามกฎหมายที่พึงมีอยู่ในมือนะคะ
จริงแล้วเนี่ยครับผมผมเกรงว่าจะมีการทุจริต
ไม่ว่าจะเป็นองค์กรใดนะครับผมอยากให้พบทบ ลงไปตรวจสอบ
โดยที่การตรวจสอบนั้นไม่ใช่ว่าเอาทหารไปตรวจสอบอย่างเดียว
จะต้องมีกรรมาธิการหรือไม่มีเอกชน มีศาลมีหน่วยงานที่เชื่อถือได้เนี่ย
ลงไปเป็นองค์กรหนึ่งที่ลงไปตรวจสอบ นะครับว่ามันมีการ
ต้องยอมรับนะครับว่ามันมีเหตุการณ์ที่บาดหมางกันแล้วก็ทุจริตจริง
งั้นไม่มีเหตุการณ์อย่างนี้ส่วนผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ยผมผมเรียนว่า
อยากจะให้ มีหน่วยงานที่เป็นสายด่วนรับเรื่องร้องทุกข์
เป็นเป็นความลับนะครับว่าใครเดือดร้อนอะไรเนี่ย
ไม่ต้องบอกว่าว่าอยู่ที่ไหนเรื่องอะไรอย่างนี้ว่าเดือดร้อนอะไร
เราก็จะได้นำเรื่องมาที่อย่างยกตัวอย่างท่านกรรมธิการการทหารนะครับ
เรามาร้องทุกข์ตรงนี้ได้เลยเราก็จะได้มีองค์กรที่ลงไปตรวจสอบได้
จะได้ช่วยไม่ให้เขาเครียดไม่ให้เขากระทำเหตุร้ายแรงอย่างที่เป็นมานะครับ